เสียรู้คนร้ายเพราะเป็นคนดีเพราะมีน้ำใจ
คือพี่ชายเขาเนี่ยปวดท้องกระทันหัน
ก็เลยให้เพื่อนช่วยขับรถตู้ไปส่งพี่ที่โรงพยาบาลปลวกแดงที่ระยองนี่แหละ
เสร็จปุ๊บเพื่อนต้องกลับไปทำธุระต่อเขาก็นั่งเฝ้าพี่อยู่ที่โรงพยาบาล
เข้ามาตีสนิทบอกว่าเออเนี่ยพอดีโทรศัพท์เขาแบตหมด

คือเจอกันในโรงพยาบาลอะเนาะเราก็รู้สึกว่าเออก็น่าจะเป็นญาติคนเจ็บคนป่วย
มันก็เห็นใจกันนะเออ
เขาก็ไว้ใจบอกเออได้ครับเอาไปเลยให้ยืมโทร
ก็เอาไปโทรเนี่ยคนนี้เนี่ยมานั่งคุยตีสนิทอย่างนี้ค่ะ
อายุอนามก็เยอะแล้วนะ ขโมยของเด็กอะ อืม ครับ
ทำเป็นโทรคุยกับญาติเดินไปเดินมาสักพักหนึ่ง
หันมาอีกทีเอ้าหายไปไหนแล้วอะ
ขโมยแล้ว เดินหายไปเลยค่ะเขาพยายามเดินหาเท่าไหร่
ก็หาไม่เจอนะคะแล้วที่น่าช้ำใจคือเขาบอกว่า
มือถือเครื่องนี้เพิ่งผ่อนหมดเองอะเอาไปฟังเสียงน้องหน่อยสิ
ผมก็ให้เขายืมไปสักพักทีนี้มันนานเกินไปครับ
ผมก็ต้องลุกไปดูพอลุกไปอีกครั้งผมก็ไม่เห็นเขาเลยครับ
ตอนตอนที่เขายืมไปเขาเขาเดินไปเนี่ย
นะครับเดินไปแล้วก็คุยแล้วก็

ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ใช่ครับ ไว้ใจเขาเพราะมันนานเกินไปนะครับ ไว้ใจเขาว่างั้นเถอะ
ผมก็ลุกขึ้นไปตามทีนี้ก็ไม่เห็นเลยครับ
ผ่อนหมดได้แค่สองเดือนราคาเต็มมันคือเจ็ดพันเก้าร้อยบาท
เขาบอกเลยว่าต่อไปนี้ไม่กล้าไว้ใจใครแล้ว
ฝากเตือนคนอื่นด้วยเพราะเขาไปโพสต์เรื่องนี้
แล้วก็ใครก็ได้ช่วยตามมือถือเขากลับมาให้ที
ใครตามได้เขาตั้งรางวัลไว้ให้เลยห้าพันบาท
แจ้งเบาะแสคนร้ายได้รับเงินไปเลย
แต่ขอร้องช่วยจับให้ได้แล้วเอาโทรศัพท์มาคืนเขาด้วย ครับ